สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สนามปั่นจักรยานเจริญสุขมงคลจิตนะครับ
ที่นี่นะครับก็เป็นที่ที่คนปั่นจักรยานนะครับมารวมตัวกัน
เพราะว่ามันเป็นสนามปั่นจักรยานที่เรียกได้ว่ามาตรฐานดีที่สุดในประเทศไทย
อย่างที่เห็นกันนะฮะที่นี่ก็มีที่จอดรถสะดวกสบายนะครับ
เส้นทางปั่นที่นี่เป็นยังไง สิ่งอำนวยความสะดวกมีอะไรบ้างนะครับ

เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าทางเข้าสนามปั่นจักรยานเจริญสุขมงคลจิตครับ
ปกติเราปั่นกันรอบละ ยี่สิบสามจุดห้า กิโลเมตรครับ
ข้างๆกันนี้เนี่ยก็มีสนามสำหรับนักวิ่งนะฮะระยะทางวิ่งได้ หนึ่งจุดหก กิโลเมตร
แต่เดี๋ยวตอนนี้เราจะเข้าไปดูกันว่าข้างในสนามปั่นนี้เป็นยังไงเส้นทางมียังไงบ้างนะครับ

ถนนที่นี่มีสองเลน ฝั่งซ้ายสีฟ้านะฮะ
สำหรับคนที่ปั่นทำความเร็วไม่สูงมาก
เลนสีม่วงเนี่ยสำหรับคนที่อยากทำความเร็ว หรือว่าซ้อมเพื่อออกกำลังกายอย่างจริงจัง
อาจจะไกลสักนิดนึงนะครับจากตัวเมืองแต่ว่าเมื่อเทียบกับความปลอดภัยที่ได้แล้ว
ผมว่าเป็นที่ที่โอเคมากเลย
ตอนนี้เราก็ปั่นจบนะฮะในสนามของรุ่นใหญ่กันไปแล้ว
แต่ว่าจริงๆแล้วที่นี่เนี่ยเขามีสนามของรุ่นเล็กด้วยนะครับที่ดำเนินการโดยกลุ่มปตท.
เดี๋ยวลองไปดูกันว่าสนามของรุ่นเล็กนี่เขาเป็นยังไงไปดูกันครับ
เอาละครับตอนนี้เราก็มาถึงสนามสำหรับนักปั่นรุ่นเล็กนะครับ
ตรงนี้เนี่ยมีชื่อว่าก๊อตจิเลนครับ
ให้นักปั่นรุ่นเล็กของเรานะฮะอยู่ติดกับลานจอดรถ พันห้าร้อย คันนะครับ
คุณพ่อคุณแม่ที่พาน้องๆมาปั่นตรงนี้เนี่ยก็สามารถจอดรถแล้วก็พาน้องๆเข้าไปปั่นตรงนี้ได้เลย

มาที่นี่นะครับก็แค่ใช้บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ
ยื่นให้พี่เจ้าหน้าที่แล้วก็เซ็นยินยอมนิดนึงนะครับ
ให้น้องๆเข้าไปใช้สนามปั่นจักรยานได้
แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันตรงนู้นครับว่าเขาส่งจักรยานกันยังไงครับ
ก็คือมีจักรยานให้น้องๆยืมใช้ฟรี
หมวกกันน็อกจักรยานก็มีให้ยืมใช้ฟรีด้วยเช่นกัน
โดยจักรยานเนี่ยมีให้เราเลือกนะครับหลายไซส์เลย
เหมาะกับน้องๆที่มีส่วนสูงตั้งแต่ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตร
แต่ว่าอายุต้องไม่เกิน สิบสอง ปีนะครับ

เดี๋ยวผมว่าเราไปคุยกับพี่ผู้ปกครองสักคนหนึ่งนะครับ
มาดูกันว่าบรรยากาศการมาปั่นที่นี่เนี่ยมันเป็นยังไง
ก็ชอบครับแล้วก็หากิจกรรมยามว่างให้เด็กๆได้มาออกกำลังกายกันนะครับผมครับ
ลู่ปั่นจักรยานสำหรับเด็กเปิดและปิดทำการเวลาเดียวกับลู่ปั่นจักรยานของผู้ใหญ่
โมงเช้าถึงสองทุ่มครึ่งทุกวันนะครับสนใจก็พาน้องๆมาออกกำลังกายกันได้ที่นี่เลยครับ
เอาละครับ ผมก็ได้พามาดูสนามของนักปั่นทั้งรุ่นใหญ่แล้วก็รุ่นเล็กกันแล้วนะครับ
แต่ว่ายังเหลืออีกหนึ่งที่ที่เรายังไม่ได้ไปดูกัน แล้วก็เป็นที่ที่ผมมาทุกครั้งเลยนะครับ

เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างครับ
พื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็เป็นบริเวณที่ทางปตทได้ใส่ใจนะครับ
พักผ่อนหย่อนใจสำหรับนักปั่นจักรยาน
มีที่ให้อาบน้ำมีที่ให้เติมพลัง
ในราคาที่ย่อมเยาด้วยครับ
เขาเปิดโอกาสให้กับผู้สูงวัยอายุ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปี

อัตราค่าบริการที่นี่เนี่ยอยู่ที่ท่านละ สองร้อย บาทนะครับ
แต่ว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษลด ห้าสิบเปอร์

เวลามาเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยน
ข้างในเนี่ยเขาก็ให้ผ้าเช็ดตัวมาหนึ่งผืน
รองเท้านะครับสำหรับใส่เข้าไปในห้องอาบน้ำ

เราไปดูในห้องอาบน้ำกันว่าเขามีอะไรให้เราใช้บ้าง

ถ้าได้อาบน้ำนะครับก่อนที่จะกลับบ้านเนี่ย

ก็ตอนนี้เข้ามาในห้องน้ำตรงนี้เนี่ย
ก็อยู่ตรงซิงค์นะครับที่ใช้ล้างมือล้างหน้าอะไร มาดูกันว่าเขามีอะไรให้เราใช้บ้างนะตรงนี้ นี่มีไดร์เป่าผมนะ ตรงนี้มี สบู่ล้างมือด้วยนะครับ มีโลชั่นทาตัวนะ อาบน้ำเสร็จแล้วก็ทาตัวได้นะครับ
เดี๋ยวเข้าไปดูในห้องน้ำกันนะ
ว่าห้องอาบน้ำเขาเป็นยังไง
โอ้ขนาดใหญ่โตใช้ได้นะครับ ดูสบาย
บาย ข้างในนี้มีฝักบัวนะครับให้ดูกัน
มี shower gel นะครับ แล้วก็มีแชมพูเนาะ
ก็ ผมว่าได้เวลาแล้วแหละ
เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนดีกว่านะครับ

ห้องอาบน้ำที่นะครับก็มีน้ำอุ่นให้เราได้ใช้บริการกันด้วยนะครับ
อย่างที่ทราบกันนะครับ ถ้าใครไปปั่นจักรยานมาหนักๆแล้วเนี่ย
พอได้สัมผัสน้ำอุ่นเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกสดชื่นนะครับ
อยากให้ลองมาใช้บริการที่นี่กันครับ
มาได้มาใช้บริการที่นี่นะฮะสิ่งหนึ่งที่สังเกตได้เลยก็คือ
เขามีการว่าจ้างนะครับผู้สูงวัยมาช่วยทำงานที่นี่

บ้านเรากำลังเข้าสู่ช่วงสังคมผู้สูงวัยเนาะ
มันก็เป็นการเปิดโอกาสนะครับให้ผู้สูงวัยเนี่ยเขาได้มีอาชีพมีรายได้

อยากให้มีการว่าจ้างผู้สูงวัยออกมาทำงานกันมากขึ้นนะ

คือพี่ๆผู้สูงวัยเนี่ยเขาดูยิ้มแย้มแจ่มใสทุกคนนะครับ
ทุกคน happy ที่ได้มาทำงานบริการดีๆให้กับพวกเรานะครับ

นอกจากจะใช้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจแล้วก็อาบน้ำแล้วเนี่ย

หรือว่าจัดปาร์ตี้เล็กๆกับเพื่อนๆก็ได้
เพียงแค่สั่งกาแฟหรือเครื่องดื่มนะครับ
ขึ้นมาดื่มแล้วก็ทานกันบนนี้ครับ

ให้เขามาส่งวันนี้ได้เลยนะครับ
วันนี้เนี่ยผมก็นัดเพื่อนๆมาอยู่ที่นี่ด้วยกันพอดีนะครับ

ก็จะมีความต่างจากสาขาทั่วๆไป

เขาได้เห็นโอกาสที่จะช่วยผู้พิการทางการได้ยิน

ให้มาพัฒนาทักษะเพื่อที่จะเลี้ยงดูตัวเองได้
ซึ่งทั้งหมดนี้อยู่ภายใต้โครงการที่ชื่อว่า

ก็เป็นอีกหนึ่งสาขาที่ช่วยเปลี่ยนแปลงสังคม

เพราะว่าที่นี่มีการส่งเสริมให้เกิดการจ้างงาน

ที่จะได้มีงานประจำแล้วก็มีคุณค่าทางสังคมด้วยครับ
ผู้พิการทางการได้ยินและผู้พิการทางการเรียนรู้เหล่านี้นะครับ
เขาสามารถทำงานได้ปกติเหมือนคนทั่วไปเลย
ซึ่งผมถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยครับ
เพราะว่าช่วยสร้างความเท่าเทียมกันในสังคมได้อีกด้วยครับ
กาแฟมาแล้วขอบคุณมากครับ

เพื่อพัฒนาสังคมของเราให้อยู่ได้อย่างยั่งยืนครับ